โกะเป็นไง เราจะเห็นนะเหล่าซุปตาหลายคนไปเมืองนอกใช่ไหมดีเจบุ๊กโกะเองก็เหมือนกัน อืม
จะไม่ได้เห็นนะจ๊ะในเมืองไทยประมาณหนึ่งเดือนกว่า

ไม่จ้ะไม่ได้เติมนะคะแต่ว่าไปเที่ยวพักผ่อนแบบชิลค่ะที่อเมริกา

โดยครั้งนี้ค่ะไปพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัว

ที่ไปอเมริกานั้นนะคะขนาดนี้เพราะมีหนุ่มอยู่ที่นู่นหรือเปล่าจ๊ะ
ไปที่เกาหลีบ่อยไงไปแอบกิ๊กหนุ่มเกาหลีหรือเปล่าไปฟังกันให้มันชัดๆกันเลยค่ะ
สมมุติว่าไปเดือนนึงแล้วก็กลับแล้วก็จริงเป็นคนที่ชอบเที่ยว

ถ้าเกิดลงรูปไม่มีอะไรถ้าไม่ลงรูปมีแน่